ข่าวเที่ยงไทยรัฐช่วงนี้มาเริ่มติดตามข่าวกีฬากันก่อนนะฮะ
ในเรื่องรอบขอบสนามคุณผู้ชมอยู่คุณไกรสอนนะฮะ
เอาจริงนะถึงแม้ว่าเหรียญรวมออกมา
ที่สาม แต่ว่าหลาย ๆ ชนิดกีฬามันก็เกินคาด
แต่อีกหลายชนิดกีฬามันก็ผิดคาดเหมือนกันนะคุณ

ว่าสมาคมไหนทำผลงานได้ตามเป้า ค่ะ
สูงกว่าเป้าหรือว่าต่ำกว่าเป้านะครับ

ก็ถือว่ามาเร่งเก็บเหรียญทอง

ไม่ได้ถูกทิ้งห่างไปเยอะนะครับ

สมคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยได้เชิญ ห้าสิบ สมาคมกีฬามาประเมินความหวังเหรียญทอง
ก่อนไปแข่งขันที่ฟิลิปปินส์นะครับ

ที่ตั้งเป้าหมายรวมกันไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง

ซึ่งได้เหรียญทองน้อยกว่าเวียดนามที่จบอันดับสองถึงหกเหรียญ
ก็ถือเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเวียดนามพัฒนาขึ้นมามาก

ซึ่งจากบทสรุปผลงานของสมาคมกีฬาต่างนะครับ

กลุ่มแรกที่เกินเป้าหมายมี แปด สมาคมนะครับ
ประกอบไปด้วยกรีธานะครับที่ประเมินไว้ หก เหรียญทองแต่ได้มาถึง สิบสอง เหรียญทอง
เทควันโดตั้งเป้าไว้ สี่ เหรียญทองได้มา เจ็ด เหรียญทองนะครับ
ยูโดประเมินไว้ หก เหรียญนะครับได้มา เจ็ด เหรียญทอง
จักรยานประเมินไว้สองเหรียญได้มาหกเหรียญทอง

มวยไทยประเมินสองได้มาสี่ยิงปืนประเมินสามได้มาสี่
และอิงธนูนะครับประเมินไว้สองเหรียญทอง
แต่ผลงานถือว่ายอดเยี่ยมนะครับได้มาถึงสามเหรียญทอง
กลุ่มที่สองนะครับซึ่งได้ตามที่ประเมินก็มี สิบสี่ สมาคมนะครับ
นำมาโดยมวยสากลที่ได้ห้าเหรียญทองตามเป้า
ตระก้อที่ได้สามเหรียญทองนะครับแบตมินตันที่ได้หนึ่งเหรียญทอง
ประเภททีมหญิงบิลเลียสสนุกเกอร์นะครับที่ได้หนึ่งเหรียญทอง
รวมทั้งวอเล็กบอล ที่ได้มาสองเหรียญทองนะครับ
จากในร่มหญิงแล้วก็ชายหาดหญิงนะครับ
ส่วนกลุ่มสามนะครับซึ่งได้ต่ำกว่าเป้าหมายนะครับ
มีสิบเอ็ดสมาคมนำโดยกอล์ฟนะครับที่ประเมินไว้สี่เหรียญทอง
แต่ได้มาหนึ่งเหรียญทองว่ายน้ำกระโดดน้ำและโปโลน้ำ
เป้าไว้สามเหรียญทองได้มาสองเหรียญทอง
อีสปอร์ตหวังไว้ สาม เหรียญทองนะครับแต่ได้มา สอง เหรียญทอง
ส่วนในกลุ่มสุดท้ายที่ไม่ได้เหรียญทองตามเป้านะครับ
มี สิบหก สมาคมนำโดยฟุตบอลนะครับที่หวังคว้าทั้งสองเหรียญทอง
ทีมชายและทีมหญิงสุดท้ายทีมชายตกรอบแรกในรอบแปดปี
ส่วนทีมหญิงได้เพียงแค่เหรียญเงินนะครับ
ส่วนกีฬาอื่นที่ไม่มีเหรียญทองนะครับก็ มีเทนนิสนะครับ
ที่หวังสามทองแบสเกตบอลที่หวังไว้สองเหรียญทองรวมทั้งซอฟต์บอลนะครับเป็นเพียงสมาคมเดียวที่ไม่ได้เหรียญรางวัลจากซีเกมครั้งนี้ครับ